มาจาก จังหวัด ชลบุรีนะครับ อ่า อายุเท่าไหร่ ครึ่ง
มาที่หน่วยบริการตำรวจศรีมหาโพธิ์ เดินเท้ามานะครับ
บอกว่าตกงาน และก็จะมุ่งหน้า
หลวงศรีมหาโพธิ์ได้ให้การช่วยเหลือให้อาบน้ำ
กินข้าว ผู้บังคับบัญชาระดับสูงได้มอบเงินส่วนหนึ่ง
ให้เป็นค่าเดินทาง รถวิทยุสามห้าศูนย์แปด สามห้าหนึ่งแปดนะครับ
นำส่ง บขส กบินทร์บุรีเพื่อมุ่งหน้าจังหวัดขอนแก่นต่อไป
พี่นะ อะเท่าไหร่ ครับผม กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่น้องเข้ามายังไงอะพี่ อ่าน้องเขาเดินมาจาก ตรงนี้ อ่าน้องเขาเดินมา แล้วก็เดินมาแล้วก็มามาขอชาร์จโทรศัพท์อ่าน้องเขามาขอชาร์จโทรศัพท์แล้วก็มานั่งพอดีเมื่อวานผู้บังคับบัญ
ชา พันตำรวจเอกศาสนัทรัตนเสลตวงศ์ท่านได้มาตรวจเยี่ยมหน่วย ก็เลย ได้เข้าไปสอบถามว่า
ออกงานไม่มีตังค์กลับบ้านก็ขอมาชาร์จโทรศัพท์ก็จะเดินต่อ
แล้วทีนี้ผู้บังคับบัญชาก็ได้มองเห็นแล้วก็ สั่งให้ทางหน่วยเนี่ย
พาน้องเขาไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จกินข้าว แล้วก็พาขึ้นรถเนี่ย
สามห้าหนึ่งแปดไปส่งครับผม แล้วในตอนที่เขามาเนี่ยเขามีของมีอะไรมาด้วยไหมครับ?
ไม่มีครับไม่มีมีบอกว่ามีตังค์พันกว่าบาทแต่หมดไปแล้วเพราะว่า
ได้ได้จับจ่ายใช้สอยตามทางมาเพราะน้องเขาเดินมา เขาบอกไหมครับว่าเดินมากี่วัน
เดินมาได้เกือบวันสองวันแล้วนอนตามศาลาเอา นอนตามศาลามาเรื่อย
พอดีแบตหมดก็ขอมาชาร์จแบตแล้วก็จะเดินต่อ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือ ให้น้องอาบน้ำแล้วก็ทำกับข้าวให้ทาน
ใช่ครับทำกับข้าวให้ทานแล้วก็ พาไปส่ง แล้วเสื้อผ้าได้เขาไม่ได้เปลี่ยนได้อะไรมา
เสื้อผ้าพวกผมก็เอาชุดใหม่ให้เลยครับ อ่าเอาชุดใหม่ให้เลยใส่ไป
แต่น้องเขาขอใส่กางเกงตัวเก่าเพราะว่าจะได้ไม่ต้องโชว์ขา
แล้วตอนไปส่งนี้ได้ได้มีการพูดคุยกันไหมครับตอนระหว่างทาง มีการพูดคุยกันครับก็
บอกว่าให้กลับบ้านแล้วก็ให้ไป หาหาญาติเพราะว่าน้องเขาเล่าให้ฟังว่าพ่อกับแม่ได้เสียชีวิตไปแล้ว
เพื่อ บางทีอาจจะให้เขาก็บอกว่าให้ไปศึกษาต่อไปเรียนต่อเพราะอายุยังน้อยอยู่จบแค่มสาม
แล้วสำหรับประชาชนอยากฝากถึงประชาชนไหมครับ